ตั้งแต่สถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาดต้องยอมรับนะคะว่าเราสูญเสียคนไปมากแล้วจริงๆ
ทั่วโลกด้วยประเทศไทยเองบุคคลสำคัญหลายๆคนนะคะ
ที่ต้องสูญเสียไปจากโรคนี้ ล่าสุดค่ะ นายณรงค์โชควัฒนานักธุรกิจนักวิชาการ
ก็ติดโควิด สิบเก้า เสียชีวิตด้วยวัย เจ็ดสิบแปด ปีนะคะ ท่านเคยดำรงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรี
ช่วยว่าการกระทรวงการคลังด้วย ซึ่งคนที่มาเปิดเผยเรื่องราวนี้คือนายแพทย์ชูชัยสุภวงศ์
เป็นอดีตประธานชมรมแพทย์ชนบทสองสมัย ก็โพสต์อาลัยการจากไปของนายณรงค์โชควัฒนา
ที่เสียชีวิตด้วยวัย เจ็ดสิบแปด ปีจากการติดเชื้อโควิดที่โรงพยาบาลนะคะ
ช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมาทางครอบครัวก็จะดำเนินการพิธีบำเพ็ญกุศลอย่างรวดเร็วค่ะ
นายนรงค์เนี่ยเป็นนักวิชาการและนักธุรกิจอิสระประธานที่ปรึกษาของบริษัทบางกอกรับเบอร์จำกัด
เป็นทายาทเครือสหพัฒน์เคยดำรงตำแหน่งที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติและประธานกลุ่มเศรษฐกิจ
มูลนิธิคลังสมองวปอเพื่อสังคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปัจจุบันด้วยนะคะ
ทางชาวเน็ตค่ะก็แห่ไว้อาลัยหลังจากสูญเสียบุคคลสำคัญ
ซึ่งถือว่าเป็นแม่ทัพใหญ่ของเครือสหพัฒน์เจ้าของแบรนด์แพนค่ะ
แล้วก็ยังเป็นคนที่ทำงานด้านสังคมเจ้าของฉายาคลังสมองวปออีกด้วย
ส่วนคนในวงการนักชิมค่ะโพสต์ไว้อาลัยเฮียตึง
เฮียตึงชื่อจริงว่านายบัญชาบันเจิดประยูนเป็นเจ้าของร้านเจริญแสงสีลม
หรือว่าขาหมูเลิศสินค่ะเฮียตึงเสียชีวิตจากโควิดสิบเก้านะคะ
หลังจากที่เป็นเจ้าของตำนานขาหมูเจ้าดังกว่าหกทศวรรษ
เปิดขายขาหมูมามากกว่า หกสิบ ปีนะคะ คือเริ่มเปิดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสองอะค่ะ
หลายคนไปทานแล้วบอกโอ้โหอร่อยจริงชื่นชมในความอร่อยนะคะ
เพจเฟซบุ๊กหม่อมหลวงพาสันสวัสดิวัฒน์ผู้เชี่ยวชาญการทำอาหารค่ะ
โพสต์ระบุว่าใจหายที่เฮียบัญชาเจ้าของร้านขาหมูระดับตำนานเสียชีวิต
ในใจยังคิดอยู่ว่าในเฟซบุ๊กไม่ใช่ความจริง
แต่เมื่อทราบข่าวร้านปิดเพราะมีคนติดโควิดก็รู้สึกตกใจ
ร้านนี้คุณชายถนัดศรีไปเชลชวนชิมเมื่อห้าสิบปี
สามปีที่แล้วไปนั่งคุยกันอีกครั้ง
คุยกันตั้งนานและนั่นเป็นการเจอครั้งสุดท้ายก่อนจะสั่งให้ลูกสาวทานเมื่อเดือนที่แล้ว
เพราะยังคงถูกใจในรสชาติขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยค่ะ
อะอีกร้านหนึ่งนะคะก็มีลูกค้าไปแห่อะไรเหมือนกันนี้
ป่ายักษ์ค่ะในอำนาจโนนประพักดีเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ
ชื่อดังย่านอนุสาวรีชัยสมรภูมิติดโควิดสิบเก้าเสียชีวิตเช่นกันนะคะ
ปิดตำนานผู้สร้างชื่อก๋วยเตี๋ยวเรือชามเล็กราคาไม่แพง โปรโมชั่นโด่งดังกิน ยี่สิบ ชามแถมโค้กฟรี
ซึ่งเปิดบริการมาแล้วกว่า สี่สิบ ปีนะคะ ส่วนเพจ เฟซบุ๊ก ร้านเป็ดพะโล้ชื่อดังย่านเยาวราชค่ะ
ก็แจ้งข่าวเศร้าว่าอาม่าเจ้าของร้านจี่เส้งเฮงเสียชีวิตแล้วจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากพี่สาว
ไม่ได้ติดจากคนส่งอาหารน่ะนะคะนอกจากนี้ยังมีครอบครัวเจ๊จุก
ของบ้านเราไปนะคะก็หลายรายเลยค่ะ